ในการรำโทนโคราชท่ารำจะสอดคล้องกับวิธีการละเล่นรำโทนโคราช
คือมีความเรียบง่ายไม่ซับซ้อนเพราะเน้นให้ความสนุกสนาน
ใครที่ชอบร่ายรำก็ออกมารำได้โดยไม่ต้องฝึกฝนมาก่อน
ซึ่งลีลาท่ารำแต่เดิมจะมีลักษณะเป็นท่ารำแบบที่เรียกว่าท่ากรายมือ
และเมื่อมาร่ายรำร่วมกันทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงก็มักจะมีการยักไหล่ ยักเอว ลอยหน้าลอยตา
มีลักษณะเป็นการร่ายรำที่เรียกว่าการต้อน ซึ่งเป็นการกระเซ้าเย้าแหย่พร้อมเสียงโทน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน